ราวของทางม้าลายมันมีหลายประเด็นนะคะอยากพาไปดูที่นี่กันหน่อย
หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีนะคะ
อันนี้เป็นลักษณะที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารบนทางม้าลาย
คือริมทางแล้วมันก็ทับมาบนทางม้าลายส่วนหนึ่งอะค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ
คนเขาเห็นก็เลยถ่ายภาพไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อจิรษักศิลธรรมพาณิชย์
เป็นคนถ่ายภาพนี้แล้วก็เอาไปโพสต์นะคะ
ซึ่งเป็นทางม้าลายที่สีชัดมากเป็นสีแดงขาวด้วย
ทำไมถึงขายอาหารตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้กันล้ำไปบนทางม้าลายแบบนี้
หน้าโรงพยาบาลด้วยนะคะคนแชร์ต่อกันเยอะคนวิจารณ์กันเยอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าตอนเช้าจะมีพ่อค้าแม่ค้านำรถเข็น
แล้วก็เอาโต๊ะไปตั้งขายของครับก็คือจะไปขายให้กับญาติผู้ป่วย
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเขาบอกว่า ก็ขายมาแบบนี้เป็นสิบสิบปี
ขายกันมาเป็นสิบปีเขาก็ขายกันตั้งแต่เช้ามืดหกโมงเจ็ดโมงก็เลิกแล้ว
แล้วร้านค้าที่เห็นในภาพนี้อุ้ยเขาขายมานานมาก
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าทางม้าลายมันไม่ได้ชัดแจ่มขนาดนี้
หรือว่าทางร้านเขาเห็นว่าก่อนหน้านี้มันจางเลิกใช้ทางมาลายไปแล้วหรือเปล่า

มันเป็นสีพื้นถนนเวลาตั้งล้ำลงมามันก็อาจจะไม่ได้สังเกตกัน
แต่ตอนนี้เขาทาสีใหม่ก็เลย เลยทีนี้
ชัดมากไงว่าคุณล้ำไปบนทางม้าลาย
ก็เข้าใจว่ามันเกิดปัญหาแม่นบ่อ่ามาเฮ็ดมันก็ดีอยู่อ่าเฮ็ดไว้จังซี่ แต่ว่าตอนเช้าเพิ่นบ่ฮู้
อ่าพอหกโมงเพิ่นก็เก็บจังซี่นะ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับแล้ว
ความจริงโดยข้อเท็จจริงหน้าโรงพยาบาล
ทางเทศบาลร่วมกับพ่อค้าแม่ค้า
เราเห็นใจการทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ
ได้วางกฎกฎิกากำหนดเวลาไว้
กำหนดเวลาที่จะให้วางบนถนนนะครับ
ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องรถเก๋งจอดได้
รถเข็นขายสินค้าก็ต้องทำมาหากินได้นะครับ
แต่สำหรับกรณีทางม้าลายนี่ถือว่าเป็นการผิดจราจรอย่างชัดเจน
ก็ขอความร่วมมือที่ที่ปรากฏอยู่แล้วก็เปรียบเทียบ

นี่คือรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะคะ
บอกว่าได้มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว
บาทตามกฎหมาย
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นลักษณะของการอนุโลมมา
ก่อนหน้านี้อนุโลมกันมาจอดรถได้บ้าง
ขายของขายอาหารได้บ้าง

ก็ต้องขยับเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะคะ

ก่อนหน้านี้อนุโลมเป็นช่วงเวลาที่เขามาขายของเช้า
เช้า ใช่ประมาณสักหกเจ็ดโมงเขาก็จะเลิกกันแล้ว

แต่เขาบอกพอขายขอบทางทางเท้า
มันก็ล้ำมาล้ำมาล้ำมาอย่างนี้ไงคะ